อยากให้พื้นที่ตรงนี้ประชาสัมพันธ์ไปเลยว่า
เป็นหมาของใครมารับกลับไปด้วย
เพราะว่าน้องหมาตัวนี้มานั่งรอเจ้าของนานกว่าสองปีแล้วค่ะ
ปีนะคะ ทำทุกวัน

ยืนรอแบบนี้หลายคนสงสารจับใจพยายามจะนำกลับไปเลี้ยงดูอะ
ไปได้แป๊บเดียวก็กลับมานั่งตรงนี้อีก

ค่ะ เขาก็เลยขอร้องว่าอยากให้เจ้าของตัวจริงเนี่ยมารับกลับไปทีเออ
เพราะว่าสงสารจับใจเหลือเกินนะคะ
ผู้ที่นำเรื่องราวนี้มาโพสต์ก็คือคุณอนุชิตนะคะ
เขาบอกว่าเจ้าหมาสีขาวน้ำตาลตัวนี้ยืนเฝ้ามองถนนด้วยสายตาสุดเศร้า
พร้อมกับเล่าเรื่องราวว่าเมื่อวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมา
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปทางสะพานข้ามห้วยรากไถถนนสายร้อยเอ็ดวาปีปทุม
เส้นทางระหว่างบ้านขอนแก่นไปบ้านโนนสะอาด
แล้วไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งเอาข้าวไปให้หมาตัวนี้
แล้วก็ยังนั่งคุยกับหมาคือตอนแรกเนี่ยเห็นก็ไม่ได้สนใจอะไรค่ะ
แต่ทีนี้พอเห็นพี่เขาเอาอาหารไปให้หลายวันติดกัน
ก็เลยสนใจเอ๊ะก็เลยไปสอบถามกับพี่ผู้หญิงคนนี้
จนกระทั่งได้รู้ว่าหมาตัวนี้ถูกเจ้าของทิ้งไว้บริเวณนี้มานานถึงสองปีแล้ว
เจ้าของโพสต์เล่าต่อว่าพี่ผู้หญิงเนี่ยเขาเคยรับกลับไปเลี้ยงที่บ้านนะ
แต่ว่ามันก็หนีออกมาจุดเดิมอะค่ะมายืนตรงนี้ไม่ยอมไปไหนหลัง
หลังเขาก็เลยแวะมาดูแลทุกวันเอาข้าวเอาน้ำมาให้แล้วก็พูดคุยอยู่เป็นเพื่อนมัน
เฝ้ารอยืน อยู่พูดคุยเป็นเพื่อนอะค่ะดู
ดูเจ้าเจ้าหมาตัวนี้ยืนรอเจ้าของมารับกลับด้วยความสงสารจับใจอะค่ะนะคะ
แล้วก็ทิ้งท้ายว่าอยากให้บอกต่อกันด้วยนะคะว่าให้เจ้าของเนี่ยมารับกลับไปทีนะคะ
สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นพันธุ์ Westie Terrier หรือว่า West Highland White Terrier ครับ
เขามีเชื้อสายหมาฝรั่งสักนิดนึง
ใช่ใช่นะคะคือแต่ก็ดูเหมือนว่าจะมีเขาลางดีมาแล้วนะคะ
เพราะว่าหลังจากที่คุณอนุชิตเขาโพสต์ลงไปในโซเชียลเนี่ย
มีผู้หญิงคนนึงส่งข้อความมาหาเขาเนี่ยนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะขอไปดูสุนัขตัวนี้หน่อย
สงสัยว่าจะเป็นหมาของญาติที่กระโดดลงไปจากรถตอนกำลังเดินทางไปขอนแก่นเมื่อหลายปีก่อน
แค่นี้ก็แบบดีใจแล้ว
อยากให้เขาเจอเจ้าของเขานะ
เดี๋ยววันที่แปดกันยายนเขาจะนัดเข้าไปดูนะคะว่าใช่หรือเปล่า
หลังจากที่เฉง้อรอคอยเจ้านายมากว่าสองปี
ลุ้นนะคะว่าจะได้เจอเจ้าของตัวจริงหรือเปล่า
คือแล้วเขารู้ตัวด้วยนะว่าเขาทำผิดเขากระโดดลงไปเอง
ครับเขาเลยต้องไปรอตรงนี้สองปี

โอ้ยสะเทือนใจจัง อยากได้ข่าวดีอยากเห็นข่าวดี
อยากเห็นเขาได้เจอกับเจ้าของเขาจังเลยนะครับ
รอเดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับ